กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดอุบลราชธานี ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันสุดท้าย ของญัตตินี้นะครับ ขอเรียนว่าเช้ามาเนี่ย มันหลงเหลงยังไงไม่รู้ฮะคอรมอนี่หายหมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับท่านจะฟังอยู่ที่บ้านหรือจะ
ฟังอยู่ในรถก็เรื่องของท่าน แต่เรื่องของพวกผม ก็คือมาบอกเรื่องราวการทำงานของทั้งนายก ทั้งรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย แล้วก็สารพัดเรื่องที่เราจะเล่าพี่น้องประชาชนรับฟังอยู่ก็คงพอจะตัดสินใจได้ เรียนอย่างนี้ครับ เช้านี้ ผมจะอภิปรายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ตามญัตติที่ผู้นำฝ่ายค้านได้นำเสนอโดยที่พรรคเพื่อไทย
หมายให้ดำเนินการ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมรัฐมนตรีแรงงานไม่เห็นมีอะไรต้องอภิปราย ทำไมพรรคฝ่ายค้านจะต้องอภิปราย มีครับท่านประธานนะ เดี๋ยวท่านประธานผมจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆทำไมต้องมีเรื่องที่จะต้องพูดจากับท่านรัฐมนตรีว่าการ ผมเรียนว่า ผมเนี่ย เป็นผู้แทนจาก

คนอีสานทั่วไป ก็จะไปทำงานที่บ้านของท่านรัฐมนตรีนั่นแหละครับ จำนวนมากหรือคนเหนือหรือใครก็แล้วแต่ทั่วประเทศ ยังไงก็ต้องไปบ้านท่านบ้านท่านรัฐมนตรีสุชาติ ขออภัยนะครับแต่ยังไม่เห็นก็ว่ากันก่อน ที่ชลบุรี แรงงานเยอะแยะครับทั้งแรงงานคนไทยทั้งแรงงานต่างด้าว เราต้องยอมรับก่อนว่าแรง

ผู้รับเหมาแห่งภาคตะวันออก ผมเรียนนะครับว่าธุรกิจอสังหาขายบ้านจัดสรรของท่านขายนู่นขายนี่ ยิ่งใหญ่นะมีเงินจำนวนมากจนกระทั่งไปรับตำแหน่งรัฐมนตรี ท่าน เลยต้องไปโอนหุ้นให้บริษัทหลักทรัพย์ดูแล ท่านกับภรรยาทำเนินเรื่องนี้ แต่ว่าผมเองก็ไปดูว่าอ๋อ จะ เอาเงินจะเอาหุ้นอะไรไปให้บริษัทหลักทรัพย์ดูแล แต่ถ้าดู
จริงๆก็ไปอยู่ภายใต้การควบคุมของท่านอยู่ดี อย่างนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นผู้ประกอบการ ตามพรบรับเหมา ตามพรบ เงินหลักทรัพย์อยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องกล่าวถึงท่านเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่แรงงานเขาคาดหวังในตัวท่านสุชาติ เพราะว่าท่านทำในระบบอย่างนี้อยู่ในระบบรับเหมาท่านต้องใช้แรงงานต่างชาติแน่ๆ
เขาก็เลยคาดหวัง แต่ผมเนี่ยกลับมองอีกด้านหนึ่ง ท่านเป็นผู้ประกอบการก็เปรียบเสมือนนายจ้าง ลูกจ้างเนี่ยเห็นนายจ้างเนี่ยท่านประธานนะมันแหยงทุกทีอะ เพราะมันน้อยนักที่นายจ้างจะไม่เอาเปรียบลูกจ้าง พอมาเป็นรัฐมนตรีแรงงานเนี่ย ท่านจะต้องทำใจเป็นกลาง วันนี้ท่านทำกิจการของท่าน เดี๋ยวผมจะบอกว่า
ท่านมีประโยชน์ด้วย ไม่ว่าโครงการช่วยเหลืออะไรต่างๆแน่นอนท่านมีประโยชน์ไม่ใช่ความผิดท่าน เพราะว่าอะไรฮะเพราะการช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆก็ได้อยู่ก็ได้ด้วยกัน แต่บางทีคำสั่งของท่านการทำงานของท่านท่านก็มีส่วนได้ด้วยเพราะท่านประกอบกิจการ ผมเรียนว่า เรื่องลูกจ้าง ที่เขาไม่มั่นใจเพราะเขาก็บอกว่า นายจ้าง

ท่านไปขึ้นเวทีน่ะรูปหล่อๆนั่นนะท่านสุชาตินั่นแหละ ท่านไปขึ้นเวทีท่านบอกทุกเวที ที่ภาคตะวันออกและทั่วประเทศ ว่า สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะจัดการให้ ท่านไปบอกหลายเรื่อง จบปริญญาตรี จบปวสได้หมื่นแปดจบอาชีวะได้หมื่นแปดจบปริญญาตรีได้สองหมื่น พอทำมาเกือบหนึ่งปี
ไหนล่ะครับ อยู่ที่ไหนล่ะครับ ไอ้สี่ร้อยสองร้อยห้ายี่สิบห้าสี่ร้อยยี่สิบห้า หมื่นแปดสองหมื่นอยู่ไหนครับ ทำไมไม่ทำ ท่านจะอ้างว่าอุ้ยทำไม่ได้มันหลายพรรค มันอยู่ที่ท่านจะทำ ผม ย้อนไปนิดหนึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงไว้สามร้อยบาทท่านประธานก็ทราบว่า กลับมาทำเลย แล้วผู้ประกอบการก็ไม่ได้เดือดร้อนมากมาย
เพราะว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลมากมายต่อต้นทุนสินค้า ในเมื่อท่านไปหาเสียงไว้
ท่านก็ไม่ทำ คนที่แต่งตั้งท่านคือพลเอกประยุทธ์
ต้องรับรู้ด้วยเพราะพลเอกประยุทธ์คือผู้ที่จะไปเป็นนายกในนามของพรรคที่ท่านสังกัด
เรื่องนี้ผมถือว่า ใช้คำว่าหลอกลวงประชาชน
เพราะเรื่องแบบนี้ท่านไปสัญญาประชาคมไว้แล้วท่านไม่ทำจนถึงวันนี้
ผมเองอะ ท่านประธานนะผมจะไปยื่นเรื่องนี้ร้องทุกข์ต่อกกต.
ทั้งท่านสุชาติและพลเอกประยุทธ์
เพราะว่าท่านโกหกหลอกลวงประชาชนทั่วประเทศ
ท่านต้องตอบมาว่าทำไมถึงทำไม่ได้
จะตอบไงก็ได้ไม่ตรงคำถามผมก็รับได้
แต่อย่าเอาปลัดกระทรวงหรืออธิบดีมาตอบแล้วกัน
เพราะบางกระทรวงเนี่ยเขาเอาประหลัดกระทรวงกับอธิบดีมาตอบ
แต่ผมอ่านยัตติแล้วอ่านไปอ่านมายังไม่เห็นเลย
ว่าฝ่ายค้านยื่นอภิปรายปลัดกระทรวง และอธิบดี
ท่านต้องท่านต้องชี้แจงเรื่องนี้
อีกเรื่องหนึ่งท่านเองก็ทำงานงดงดงด
ผมเห็นนะ ท่านสุชาติท่านโปรโมตตัวเองเก่ง
ไปซื้อสื่อสิ่งสิ่งพิมพ์เยอะแยะผมก็ดู
บริจาคนู่นนี่ข้าวกงข้าวกล่องเป็นล้าน

เพราะอะไรฮะเรื่องข้าวกล่องให้ผู้อำนวยการกองเขาไปทำก็ได้

เรื่องใหญ่ๆแบบที่ผมพูดท่านต้องไปทำ

เรื่องงานรูทีนนี่ถนัดกันนักตัดริบบิ้นอะ

เพราะฉะนั้นผมเรียนว่า
หลายคนเนี่ยก็ยังสงสัยว่าท่านขยันทำงานก็จริง
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเนื้องาน
มันไม่เห็นพี่น้องแรงงานเขาหวังจากเนื้องานของท่าน
ไม่ได้หวังจากท่านออกซื้อ
ท่านก็ขยันทำงานอยู่คนเดียวออกสื่ออยู่คนเดียว

เฮ้ยกระทรวงแรงงานมันมีรัฐมนตรีช่วยว่าการด้วย
อ้าว ทำไมผมเกือบไม่รู้

ว่าท่านมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน

อย่าปล่อยให้เข้ามูลนิธิบ้านลอยต่อทุกวันสิครับ
ท่านต้องเอามาถามครับคนในกำกับท่าน
ขนาดคนในกำกับของท่านท่านยังบอกทำงานไม่มาเลย

ผมเพิ่งมาเห็นออกข่าวจะพัฒนาฝีมือแรงงาน
ตอนที่ยัตติฝ่ายค้านยื่นนี่เอง
เพิ่งรู้นะครับว่ามีลำตีช่วย
ต้องขอบพระคุณรัฐมนตรีช่วยที่ออกมา
ผมเอ่ยชื่อแล้วครับ เดี๋ยวจะหาว่าพาดพิง

เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แล้วเวลาผมจะไปต่อไปเนี่ย
ท่านไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยวห้ามโยนกลองเด็ดขาด

ท่านสุชาติท่านรัฐมนตรีสุชาติ
ท่านได้รับมอบหมายแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรี
ให้เป็นกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เรียกง่ายๆสบค.
เห็นไหมฮะท่านไปนั่งเป็นบอร์ดอยู่ในนั้น

เพราะฉะนั้นท่านต้องรับรู้ทุกเรื่อง
แล้วนายกรัฐมนตรีก็ต้องรับรู้
เพราะท่านเวลามีงานอะไรท่านไปยืนข้างหลัง
ตบมือกันแป๊ะแป๊ะแป๊ะว่าไม่เป็นไรเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยท่านสุชาติเนี่ยยังไม่พอนะ
ท่านก็ยังกำกับควบคุมดูแล

ท่านตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์ระบาด
โรคระบาดโควิด นะครับ หนึ่งเก้าของกระทรวงแรงงาน
ท่านเรียกว่าสบครง.

ทีนี้ เรื่องนี้เนี่ย เป็นศูนย์ปฏิบัติการที่ท่านสั่งและทั้งหมด
สั่งแรงงานจังหวัดแรงงานต่างประเทศ
สารพัดแรงงานอยู่ในกระบวนการนี้
ผมต้องกล่าวว่าท่านจะบอกว่า
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้รู้ไม่ได้
ท่านสุชาติ กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน
ตามนโยบายกระทรวงแรงงานประจำในงบประมาณประจำปีซึ่งผมไปดูมา
ในปีหกสี่ ประกอบด้วย สามส่วน
ได้แก่นโยบายเร่งด่วนสิบสามข้อภายใต้ เยอะแยะเลย
เป็นศูนย์อำนวยการแรงงานแห่งชาติ
ท่าน ท่านสุชาติจะปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านมีส่วนทำงานนี้ทั้งหมด นะครับ
ท่านสุชาติท่านรัฐมนตรีสุชาติยังปฏิบัติหน้าที่
ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในฐานะ หัวหน้ารัฐบาล
เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านสุชาติกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
ปฏิบัติราชการหรือเว้นปฏิบัติราชการ
ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาล
ตามพรบบริหารราชการ มาตรา
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่ผมพูดไว้ก่อนเพราะผมจะพูดเรื่อง
ในแรงงานหลายเรื่องแล้วกลัวว่า
แม้เรื่องนี้เป็นเรื่องสบคผมเห็นรัฐมนตรีหลายคนชอบพูด
อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องสอบคอเป็นท่านเป็นเรื่องของท่านรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงแรงงาน เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า
ไปดูเนื้อหาว่าทั้งท่านสุชาติและพลเอกประยุทธ์
ผมต้องเอ่ยถึงท่านพลเอกประยุทธ์เพราะตั้งท่าน

คือมีภารกิจจะต้องดูแลแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เราก็ต้องมาพูดกันทั้งหมดว่า
นายสุชาติปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีแรงงานอยู่แล้ว
เรื่องนี้ผมก็เลยบอกว่าไปเขียนบอกว่าไปคิดว่าอ๋อ
ท่านสุชาติจะมามาคนเดียวไม่ได้ท่านรับคนเดียวไม่ได้
ท่านต้องพ่วงลูกพี่ท่านไปด้วยท่านพลเอกประยุทธ์
ผมบอกว่าร่วมคิดร่วมทำ แล้วก็ร่วมกันตัดสินใจ
อย่าบอกว่าไม่รู้ ทำไมผมต้องเน้นคำนี้บ่อย
เพราะได้ฟังบ่อยว่าโยนกองกันบ่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำให้เวลาท่านสั่งการอะไรลงไป
แล้วสุดท้ายทำไงฮะ ปิดเมืองปิดนู่นล็อกดาวน์
ท่านดูนะครับผมเอาบ้านท่านมาให้ดูก็ได้
ผมเอาบ้านท่านมาให้ดูที่ชลบุรีน่ะ หมดเลยฮะเป็นเมืองร้างเลย
เป็นเมืองล้าง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย
บ้านท่านเนี่ย เป็น สถานที่บ้านท่านอำเภอจังหวัดชลบุรี
นี่นะครับท่านสุชาติรู้ดี เป็นเมืองท่องเที่ยว
รายได้ปีหนึ่งเท่าไหร่ฮะ เยอะแยะเลยครับ
รายได้ปีละ กี่เท่าไหร่ล่ะเกือบสามแสนล้าน
แพ้ภูเก็ตอยู่นิดเดียว ภูเก็ตเฉลี่ยท่องเที่ยวปีหนึ่งประมาณสี่แสน
ชลบุรีเมืองท่านสองแสนเจ็ด จากยอดทั้งหมดที่เต็มเที่ยวเต็มนะครับ
เพราะเมืองไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าถ้าคนมาเที่ยวเต็มทั้งหมด
เหมือนปกตินี่จะได้ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ไม่น้อยครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูแลงานทั้งระบบเนี่ย
มันกระทบกระเทือนผู้ประกอบการ มันกระทบทั้งหมด
ท่านประธานครับเรื่องแรงงานของท่านสุชาติ
ท่านก็รู้ว่าวันนี้ ตกงานเท่าไหร่
หลายท่านพูดไปหกล้านเจ็ดล้านผู้จบใหม่เรียนปริญญาตรี
หกเจ็ดแสนเฉพาะปีนี้เรียบร้อยครับ ตกงานหมด
ไม่มีมาตรการอะไรที่เขาไปช่วยเหลือเขาได้
ท่านสุชาติเรื่องนี้นะ ท่านจะพัฒนาฝีมือแรงงานยังไง
แต่ท่านไม่สามารถผมเข้าใจ ไม่สามารถช่วยแรงงานทั้งระบบได้
แต่มันควรจะดีกว่านี้ ต้อง กระชับปัญหามากกว่านี้
เพราะฉะนั้นเวลามันกระทบกระเทือนแล้วก็ปิดไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พอจะบอกได้ว่ามันก็ผมผมอีกเรื่องหนึ่ง
ในพรบเงินกู้หนึ่งล้านล้าน ที่เข้าสภามาขออนุมัติไปนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย ไปขอสภาพัฒน์
ผมก็เห็นตัวเลขมาเอาล่ะท่านก็หวังดี
ไปขอมาเท่าไหร่ฮะเพื่อจะมาสร้างงาน ดำเนินการ
จะมาสร้างงาน ผมก็บอกว่าอ้าวถ้าดูรายการมันก็ดี
สภาพัฒน์อนุมัติมาให้สี่แสนกว่าคน
เป็นเงินประมาณตัวเลขกลมหมื่นเก้า
ผมไม่อยากรู้แล้วครับเอกสารมันมีฮะเอกสารของสภาพัฒน์ของอะไรมีหมด
ผมไม่ต้องส่งให้ท่านท่านรู้อยู่แล้ว
เรื่องนี้เนี่ย พอสี่แสนปั๊บเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าท่านจะทำได้หรือทำไม่ได้
พอปรากฏว่าเวลาทำจริงอะท่านไปลดเลยครับ
เอาแค่ห้าหมื่น เหตุผลท่านต้องตอบ
แต่ว่าทำไมไปลดห้าหมื่นคน แล้ว ตัดเงินไปแค่ สามพัน ล้าน
เหลือให้ในวงเหลือในวงเงินอีกประมาณหมื่นหก
ที่ผมสงสัยก็เพราะว่าเอ๊ะในเมื่อบอกว่าคนงานคนงานเราไม่มีงานทำ
จะเสนอว่าเออไอ้สี่แสนคนนี้เราไปเข้านู่นนี่จะจ้างนู่นนี่
ท่านอ้างว่าที่ต้องลดลง ผมตอบก่อนนะ
ที่ต้องลดลงเพราะมันติดสถานการณ์โควิด
คำตอบนี้ มันติดอยู่แล้วปีที่แล้วปีหน้าปีนี้มันก็ติด
มันไม่ได้หายไปจากประเทศไทยไม่ได้หายไปจากโลก
เพราะฉะนั้นพอไปลดตูมเนี่ยนะครับ พี่น้องแรงงาน
บางคนกำลังจะโอเคพอหวังได้ของลำตีแรงงานพอมาช่วย
พอรถตูมบางคนแทนที่จะได้รับการช่วยเหลือ
บ้าง สามสี่ เดือน หก เดือน บางคนเนี่ยไม่ได้เลย
แล้วก็ตกงานทั้งระบบบางคนตกงานทั้งระบบ
เรื่องนี้เนี่ย ท่านต้องตอบว่าทำไมถึงลดลง
ในเมื่อ ในเมื่อเงินเราก็มี
ผมไม่ได้ว่าท่านทุจริตนะแต่ท่านไม่มีฝีมือในการบริหารจัดการ
ท่านจะลดเป้าหมายก็ได้ นะครับ
แต่ผมก็ถึงบอกไงถ้าแบบนี้ ท่านก็ไร้ความสามารถ
ตามญัตติของผู้นำฝ่ายค้านได้เสนอ

พูดกันนักนักประกอบการปีที่แล้วเผาหลอก
ปีหกสามเผาหลอกปีหกสี่เผาจริง
พอปีหกสี่เอาจริงเข้าครับไม่มีที่จะเผาครับท่านประธาน
ตายจริง ไม่มีที่เผา
อันนี้มันต้องไปเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์โควิด
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเรื่องนี้ท่านสุชาติ
ไม่สมควรที่จะเป็นรถของเขา

เรื่องพอคนตกงาน มันก็เกิดปัญหาหนี้สิน
ผมไม่อยากให้ดูตัวเลขมันเยอะท่านสุชาติก็คงมี

ว่าเวลามันมีหนี้สินผู้ประกอบการต่าง
ธนาคารแห่งประเทศไทยข้อมูลต่างๆเพียบ
แม้กระทั่งโครงการ เรารักกัน แอปนู่นแอปนี่
ถามว่าแรงงานทั้งระบบที่ท่านช่วย

มันก็ได้เท่านั้นแหละครับมันก็ช่วยพอช่วย

แต่ท่านประธานครับแรงงานทั้งระบบเนี่ย
ประมาณการตัวเลขเกือบสองล้านคน
ท่านช่วยได้ไม่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
แค่นั้นเอง นี่ยังไงมันถึงเป็นความเดือดร้อน

ผมเองไม่อยากพูดมสามสิบสามมสามสิบ
เดี๋ยวท่านก็จะตอบหนึ่ง สอง สามตามที่ท่านออกข่าวเลย

ออกมาได้เท่าไหร่ สามพัน สี่พัน แอปนู่นแอปนี่
งานปกติ งานธรรมดา
แต่งานนโยบายที่ผมเล่าท่านไม่ทำ

อีกเรื่องหนึ่งครับ เอามาเรื่องปิดแคมป์กันก่อน

วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ถ้าท่านจำได้ตอบด้วย
ท่านสุชาติเนี่ยไปปิดแคมป์คนงาน

มีการประกาศก่อน ว่า
อาจจะล็อกดาวน์จะนู่นจะนี่เย็นวันศุกร์ ดึ
ดึกวันศุกร์บอกไม่ล็อกดาวน์แล้ว
เช้าวันเสาร์เอาแล้วล็อกดาวน์
ดูข่าวนะหนังสือพิมพ์ลงหมดเลย

จะล็อกก็ล็อกจะบอกตรงก็บอก
นี่เป็นที่มาของ การกระจาย โรคสู่ต่างจังหวัด

เนี่ย คนแห่กลับบ้าน

เหนืออีสานอีสานบ้านผมมากที่สุด

กลับบ้านเท่านี้ดูนะครับในรถ

โดยไม่มีมาตรการอะไรรองรับ

นั่นแหละคือต้นเหตุหนึ่ง

กลับบ้านแน่นอนพวกเรายินดี

แม้กระทั่งโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย

จะรอรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ผู้แทนในเขตก็ต้องจ่ายเงินจ่ายสตังค์
มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมาก
เราก็เป็นหน้าที่เรา แม้แต่สำนักงานผมก็เปิดศูนย์พักคอย
สำนักงานคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพลบทำกันหมด
คุณสมหญิงอำนาจก็ทำทุกคนทำหมด
มันเป็นหน้าที่เราพอกลับไปเราก็ดีแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า
พอกลับไปแล้วเนี่ย ท่านเอง ว่าจะดูแลออกมาตรการหนึ่ง ส
ผมคงไม่มาเล่าทั้งหมด บอกว่าเออนี่นะคนงานร้อยคนจะต้องได้เท่านี้
ผู้ประกอบการเท่านี้ไม่เกินสองร้อย น้ำจิ้มครับ
โครงการนี้น้ำจิ้ม พอออกมาเสร็จประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
นี่ไงครับมาตรการเนี่ย ดูมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยนะครับ
ดูกันสิครับเขาเห็นว่าเนี่ยมาตรการบับเบิ้ลอาเซียนเนี่ย
สิบหกวันเข้ากล่องคนละหนึ่งกล่องต่อวัน
เยียวยาร้อยละห้าสิบของวงเงินจ้างก็ประมาณ สองหมื่นห้าพันราย
คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้าน ตกเฉลี่ย สี่พัน กว่าบาท
รวมแล้วได้ร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผมต้องต้องพูดเพราะอะไร
เพราะ แม้จะปิดแต่ถ้าไม่มีมาตรการรองรับดีๆปัญหามันก็น้อย
ผมเรียนนะเมื่อที่ปิดจริงๆก็ประมาณวันที่ยี่สิบหกมิถุนา
ปิดหมดเลยฮะไซต์ก่อสร้างให้เขาปิดหมด
ก่อไซต์ก่อสร้างกับหกร้อยไซต์นะ คนงานเป็นแสน
ไม่มีการแยกโรคไม่มีการอะไรเลยไม่มีการคาดการณ์ไม่มีการเตรียมการ
และเจ็บช้ำน้ำใจที่สุดคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอะ
ไปบอกว่ากทมรับไม่ไหวแล้ว สู้ไม่ไหวก็ปล่อยกลับบ้าน
ดูสิครับน้ำใจของกรทม ของรัฐมนตรีมหาดไทย
กว่าจะออกคำสั่งให้ท้องถิ่นเขาทำได้เนี่ย จนเหตุการณ์มันล่วงเลย
ท้องถิ่นก็ไม่มีเงินเงินก็ไม่โอนไปให้เขา
ทำนู่นทำนี่หนึ่งสองสามไม่มีเงินให้เขาหรอกครับ ให้ท้องถิ่นหากันเอง
แล้วผู้ว่านั่งอยู่ทำไม เงินแต่ละจังหวัดไม่รู้เท่าไหร่
ไปใช้อะไรนี่คือระบบความไม่เตรียมการ
ท่านสุชาตินะครับ รัฐที่ท่านประกาศเนี่ย
จากนั้นก็ท่านประกาศสิบ สิบจังหวัดสิบสามจังหวัดสิบหกจังหวัด
ท่านก็มาไล่มาตรการอย่างที่เห็น แต่สิ่งหนึ่ง ที่ท่านไม่รอบคอบ
ผมบอกว่าท่านไม่รอบคอบ พอปิดไซต์งานมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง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

ถ้ามันลดลงจริงเราก็ดีใจ
แต่ถ้ามันจะลดลงจริงๆคือไม่ติดเลย
เหมือนปีหกสามน่ะวันละหกสิบคนน่ะนั่นแหละเขาเรียกลด
แต่ถ้าหมื่นสี่หมื่นห้าตายวันละเกือบสามร้อยเนี่ย
ไม่ลดหรอกครับ ไม่ลดหรอก
ผมไม่ได้มาใส่ร้ายหรอกว่าตัวเลขปรุงแต่ง
แต่พี่น้องประชาชนเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อ
เรื่องนี้ก็เลยบอกว่าผมเองถึงบอกว่าอ๋อฝีมือท่านมีเท่านี้
ท่านไม่เตรียมการอย่างนี้ยังไงที่ผมกล่าวหาท่านว่า

ผมเรียนท่านนะครับว่าวันนี้นอกจากจะมีเรื่องว่า
ท่านปิดโรงงานท่านปิดแรงงานแล้วท่านปิดแคมป์แล้ว
ดูนะครับบางทีแคมป์งานฝนตกน้ำท่วมอย่างนี้
แล้วชาวบ้านชาวแรงงานที่เขาอยู่ในแคมป์
ผมเนี่ยท่านประธานนะ อยู่ในแคมป์คนงาน
แคมป์คนงานนะท่านสุชาติท่านรู้ดี
เพราะท่านทำบ้านจัดสรร ท่านทำธุรกิจเรื่องนี้
ไม่มีแคมป์คนงานตรงไหนที่จะต้องให้ไปนั่งเล่นอยู่กลางวันหรอกครับ
ส่วนมากห้าหกทุ่มเข้าไปนอนเช้ามาเขาไปทำงาน
อันนี้พอล็อกเขาเสร็จเนี่ยให้เขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนสิบสี่วัน
ข้าวกล่องบางแห่งที่แคมป์คนงาน
ผมจำได้ว่าซอยวิภาวดีสี่สิบหรือยี่สิบเนี่ยรัชดายี่สิบ
คนงานสี่ร้อยเอาไปห้าสิบเขาก็โอดคลวน
กินไม่ทั่วกินไม่ครบ เขาขอความช่วยเหลือ
หลังจากรัฐบาลปิดแคมป์ตามที่ผมทำสไลด์ให้ดู
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นเรื่องนี้ผมผมเห็นว่า
ไร้ความสามารถจริงๆ ท่านไร้ความสามารถ
ท่านจะอธิบายยังไงท่านอธิบายมาเลย ท่านประธานนะ
อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมจะเรียนท่านประธานว่า
มันมีเรื่องแรงงาน นะครับแล้วมันก็จะมีเรื่อง
เกี่ยวกับแรงงานในการลักลอบ ในการลักลอบ
เพราะฉะนั้นแรงงานที่ลักลอบเข้ามาเนี่ย
มันเป็นแรงงานที่ครั้งที่แล้วเนี่ย พรรคฝ่ายค้านก็มายืนพูดตรงนี้
มายืนพูดตรงนี้ แต่วันนี้ผมจะบอกท่าน ประธาน
ไปยังท่านลำตีสุชาติว่า แรงงานที่มีปัญหา
ที่สร้างคลัสเตอร์จริงๆด้วย สร้างใหญ่ด้วย หาจุดไม่เจอด้วย
นี่ไงฮะที่ผมเขียนใบอนุญาตค้าความตาย
หลายท่านก็เขียนเรื่องนี้ หลายท่านก็เขียนเรื่องนี้
แต่ว่าวันนี้จะมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า มันเป็นแรงงานที่ก่อสถานการณ์โควิดอย่างแรง
มันก่อเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าท่านไม่ดูแล ท่านดูนะครับ
มันจะมีเรื่อง เอ่อ ที่ ด่านแม่สอด แถวนั้นเขาเรียก
ผมก็จำไม่ได้ว่าแถวเมียวดี ด่านนั้นเป็นด่านซึ่งเป็นด่านใหญ่ ของของภาคตะวันตก
จากอำเภอแม่สอดเนี่ย เป็นอำเภอใหญ่
แล้วก็มีแรงงานเถื่อนมากมายอยู่ในนั้น มีแรงงานเถื่อนมากมายนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องหลั่งไหลเข้ามาในขณะที่ความต้องการของของภาคแรงงานมีจำนวนมาก
มาธรรมดาไม่เท่าไหร่ครับ ดันมาผิดกฎหมายทำไมต้องผิดกฎหมาย
มันจะมีเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า มันมาจากไหน
นี่ฮะ เรื่องของแรงงานที่กลับเข้ามาหรือออกไป เต็มไปหมดที่ด่านแรงงาน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ ก็จะคุยกับท่านประธานผ่านท่านรัฐมนตรีว่า
ท่านต้องต้องมองว่าเอ๊ะทำไมผมถึงบอกว่านายหน้าฆ่าความตาย
ทำไมฮะนี่ไงฮะเพราะว่า วันนี้เนี่ยมันมีประกาศกระทรวงแรงงาน
ลงวันที่สามสิบ ธันวาคมหกสาม ให้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว
ที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ที่สำคัญ ให้ขึ้นทะเบียนออนไลน์ได้
ให้ขึ้นทะเบียนออนไลน์ได้นะครับทั้งเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมาย
อ้างว่าเพื่อให้สามารถควบคุมได้ ขั้นตอนต่างๆโรงงานต่างๆ
เพื่ออ้างว่าเขาหยุดทำงานต้องขึ้นตัวนี้ ต้องขึ้นตัวนี้
เพราะฉะนั้นพอทำปั๊บเนี่ยนะครับ ผมดูตัวเลขจากแรงงาน
อย่างที่ทั้งหมดอะนั่นแรงงานทั้งหมดนะครับ คาดว่าแรงงานต่างด้าวในเมืองไทย
ประมาณนี้ สองล้านสามอยู่กทมเจ็ดแสนห้าปริมณฑลเท่านี้เท่านี้
แรงงานที่มาขึ้นทะเบียนผิดกฎหมายที่จะให้ถูกกฎหมายห้าหมื่น
แต่ว่า ถ้าจะถ้าจะทำยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องจริงก็คือว่า
บางกลุ่มกลุ่มใหญ่ด้วยไม่ยอมขึ้นทะเบียน
และที่สำคัญที่เข้ามาเนี่ยไม่มีมาตรการตรวจคัดกรอง
วันนี้ที่มันกระจายทั้งหมดมาจากแรงงานต่างชาติ
ผมไม่ได้บอกว่าชาติไหนหรอกครับเข้าทางแม่สอด
เราเข้าใจเพื่อนบ้านเดือดร้อนเพื่อนบ้านเขามาทำงาน
เขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา เขาก็อยากได้ค่าใช้จ่ายอยากได้เงิน
ไม่ว่าชาติไหนเข้ามาทำงานบ้านเราก็ต้องดูแลก็ต้องตรวจ
ไม่ใช่ว่าแรงงานนี้ต่างชาติไม่เกี่ยวซึ่งเราก็ทำดีมาอยู่แล้ว
มันมามีช่วงนี้แหละ เพราะฉะนั้นที่ด่านแม่สอดก็เลย
วุ่นวายไปหมดทั้งเข้าทั้งออก ทีนี้ ผมจะบอกว่า
เส้นทางแรงงาน ที่มาเนี่ย มันมายังไง
นี่ไงครับ ทั้งเข้ามาทั้งจะจับแต่อะไร
บางคนเป็นผู้กำกับอยู่แม่สอดก็มีข่าวนะจับเอาหน้า
จับได้สักสักร้อยหนึ่งแต่เวลาเข้ามาเถื่อนเนี่ย
มาเป็นพัน นี่เส้นทางอะท่านท่านประธานคงเคยไปแม่สอด
แม่สอดเดินขึ้นมาจะเอามาด่านห้วยยะอุจะทะลุออกมาจังหวัดตาก
ตรงนั้นไกลหน่อยประมาณสักร้อยยี่สิบกิโล
ถ้าขึ้นไปทางเหนือหน่อยก็แม่ละมาดนะครับ
ท่าสองยางไปชนกับไปชนกับแม่ฮ่องสอน อำเภอ ศพเมยอะไรไปทางนู้น
เพราะฉะนั้น อีกทางด้านหนึ่งลงมาทางล่างก็จะเป็นอุ้มผาง
ตรงแม่สอดตรงนั้นแหละครับเป็นเส้นทางแรงงานที่ผมจะบอก
ว่ามีการลักลอบ ขนแรงงาน มีการลักลอบขนแรงงาน
ผมจะบอกผู้เกี่ยวข้องครั้งที่แล้วเนี่ย กระบวนการเนี้ย
นี่ไง ดาบจอ ดาบจอ ดาบจอเป็นใครเขารู้กันทั้งแม่สอด
ส่งไปให้ใครส่งไปให้ดาบนู่นดาบนี่ ต่อไปข้างบน
สุดท้ายมีใหญ่อีกบิ๊กปอพวกรับสวยทั้งหลาย
ทั้งรุ่นนั้นรุ่นนี้ เต็มไปหมดครับ
เพราะฉะนั้นแรงงานที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิด
มันเกิดมานานแล้ว อภิปรายครั้งที่แล้ว เขาก็อภิปราย
แต่ว่า บางคนบอกว่าอุ้ยฝ่ายค้านเอาเรื่องเก่ามาพูด
จะพูดเพราะเรื่องเก่าท่านทำไมไม่แก้
บอกแล้วท่านก็ไม่แก้ อภิปรายงวดหน้าถ้าไม่แก้ก็พูดอีก
พูดจนกว่าจะแก้ไขดูซิว่าใครจะทนกว่ากัน
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นเวลามันติดโรคติดเชื้อมา
ความเสียหายมันเกิดกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ

เพราะฉะนั้นนี่แหละครับไอ้ชาร์ตที่บอกนี่อีกชาร์ตหนึ่ง
นี่แหละกระบวนการ กระบวนการนี่เยอะแยะเลยครับ
เอกสารกระบวนการเนี่ยนะครับมันมีบิ๊กปอสูงสุด
ลองไปสืบดู ท่านท่านรัฐมนตรี
บิ๊กปอพันตำรวจเอกรุ่นสี่สิบสองเดี๋ยวกลับมาอันเดิมก็ได้
รองผู้การรุ่นสี่สิบสองนั่นแน่บอกรุ่นมาด้วย
พลตำรวจตรีรุ่นสามสิบหก เออ แทนที่จะบอกชื่อบอกรุ่น แต่ชื่อไม่บอก
ถ้าท่านประธานจำได้ เมื่อต้นเดือนสิงหาคม
ถูกย้ายจากแม่สอด ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับ
ท่านคิดเอาเองเรื่องอะไรท่านรัฐมนตรี ท่านรู้ แล้วเส้นทางที่ออกมา
สอดทะลุไปไหนล่ะครับ ลงมากำแพงเพชรนครสวรรค์
แล้วบังเอิญจะบังเอิญจะโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้
นครสวรรค์เนี่ย ก็เป็นว่าที่ลูกเขย
ประธานโทษเป็นผู้กำกับอาจจะไม่ใช่ว่าที่
ก็เจอคดีถุงดำ ทุกวันที่อยู่ในคุกผมไม่กล่าว
เพราะผมถือว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วแต่เส้นทางมันใกล้กัน
วงการตำรวจอะ แต่เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้โห
ใครไปภาคสองนี่สุดยอด สุดเยี่ยม เดี๋ยวนี้วงการตำรวจว่า
ใครมาเป็นผู้บัญชาการภาคหกสุดเยี่ยม
แล้วใครเป็นภูมิกับแม่สอดเหมือนเทวดากับชาติมาเกิด

ผมเคยอภิปรายตรงนี้ท่านนายกนั่งตรงนั้นยืนตรงนู้น
ผมบอกว่าสาเหตุที่ภูมิกับโจ้ที่มีปัญหา
สาเหตุที่ตำรวจต่างต้องรีดไถ
คนดีๆเขาก็มีแต่ไอ้คนไม่ดีก็ดันได้เป็นใหญ่

ที่ต้องหาเงินที่ต้องนู่นตรงนี้
ผมบอกท่านนายกเพราะมันมาจากการแต่งตั้งโยกย้าย
ท่านก็มาตอบแหมโยกย้ายตามระเบียบตามกติกา
และผู้กำกับโจ้ตามกติกาไหมครับ
อายุสี่สิบเองแน่นอนคนสี่สิบอาจจะเก่งก็ได้
แต่ข้ามรุ่นพี่มาสิบสองรุ่นไหวเหรอครับ
คนเก่งๆรุ่นอ่อนๆไม่มีหรอกครับ

เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องกระบวนการสวย
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาก็เลยสงสัย
แล้วก็ไปเกี่ยวเนื่องกับกระบวนการของดาบจอ
แล้วก็ขึ้นมาอย่างที่ผมว่านะครับ

รุ่นสามสิบหกหัวหน้าอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ตามแผนผังที่ผมทำ
แล้วเขาก็นินทาว่า ผมไม่ทราบว่าท่านสุชาติรู้จักเจ๊ออไหมท่านประธาน
เจ๊อเนี่ยเป็นคนเอาคนงานเข้ามา แล้วก็มาแจกจ่าย
เห็นเคยเห็นแรงงานหรือเห็นตำรวจจับที่ดอนเมืองไหมครับแคมป์ใหญ่
วันนี้แรงงานที่เข้ามานี่แต่ละแห่งแต่ละแห่งถ้าตรงไหนขาดแรงงาน
มันจะมีเอเย่นใหญ่ไปส่งหนึ่งสองสามคนนั้นยี่สิบคนนั้นสามสิบ
เขาส่งกันอย่างนี้ นี่แหละครับเป็นที่มาของการไม่ได้ตรวจสอบ
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูว่า เราจะควบคุมยังไง
นี่แหละครับเป็นที่มาของโรคระบาดเป็นที่มาของโควิด
ซึ่งเราตามหากันอยู่ตามยังไงก็ไม่เจอหรอกครับ
เพราะมันไม่ได้อยู่ในกระบวนการ ผมก็เลยไปเช็คว่าอ๋อ
เขามีค่าหัวคิวอ๋อนี่เหรอห้าพันบาทต่อคน
แรงงานเถื่อนห้าหมื่น ปีหนึ่งถ้าเขาเคลียร์มานะครับ
รายได้เท่าไหร่รู้ไหม สองร้อยห้าสิบล้านบาท
ผมเองเกิดมายังไม่เคยเห็นนะ แต่ว่ากระบวนการใหญ่แบบนี้
ท่านรัฐมนตรีมานั่งหนึ่งปีแล้ว เรื่องเดิมยังเกิดขึ้นอีก
แต่แน่นอนท่านอาจจะบอกว่าตั้งเราตั้งด่านสุดท้ายนะครับ
พอเกิดปัญหาเรื่องแรงงานที่แม่สอด จนมีบางปีที่แล้วเนี่ย
จับแรงงานมาเป็นเอเย่นหรือเปล่าไม่รู้ เป็นเอเย่นหรือเปล่าไม่รู้
ไปอยู่โรงพักหายไปสองคน

แล้วมาสุดท้ายก็คือผู้กำกับแม่สอดล่าสุดประมาณวันที่สี่สิงหา
เดือนนี้นะเดือนกว่าเนี่ยถูกเด้ง

เรื่องแม่สอดมันผ่านเขาไปได้ยังไง

แต่คนงานเถื่อนผ่านได้เฉยเลยมันเพราะอะไร
ตกลงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผมก็
ผมก็ไม่อยากที่จะพูดพลเอกประยุทธ์
ฝากรัฐมนตรีแรงงานไปเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเราทำงานไหม
หรือทำแล้วรู้กันก็อย่างเห็นเห็นไงเข้าเวรนี้เราถึงวิ่ง
เวรคนนี้ถึงวิ่งติดต่อกันถึงเอาไป
เวรคนนี้ไม่เอามันก็พลาดอยู่เวรหนึ่งไง

ที่จับแล้วมีพันตำรวจเอกมีพลตำรวจที่โทเอาไม่อยากย้อนไป
ไปสับเวรกันไม่รู้กัน
ถูกจับเสร็จมียาไอพันห้าร้อยกิโลไง
ที่แรงงานที่ผ่านเข้ามาได้ มาจากด่านนี้ทั้งนั้น
ท่านประธานนะบอกท่านรัฐมนตรีลองไปดูก็ได้
ผมอยู่แม่สอดมาปีหนึ่งนะ ด่านนี้ทำยังไงก็ผ่านยาก
ยกเว้นเดินข้ามมาแล้วมารับกันเอา
ส่วนมากเท่าที่สอบถามมาทางรถทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าท่านรัฐมนตรีท่านไม่แก้ไข
แถมมีคนกล่าวหาผมก็กล่าวหาผมก็แคลงใจ
ว่าท่านกับเจ๊อเนี่ยรู้จักกันหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นนี่นี่ไงผมถึงบอกกระบวนการรับสวยมันมาอย่างนี้เลย
สวยที่แม่สอดยิ่งใหญ่มากฮะมียาเสพติดมีรถเถื่อนเข้าออกด้วย
ตรงนั้นมีบ่อนด้วยเลยข้าม ไปทางเมียวดี
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลายองค์การ
หลายวงการผมจะคัดเน้นๆแต่เรื่องแรงงานของท่านรัฐมนตรี
ว่าท่านไม่มีความสามารถ ท่านไร้ความสามารถที่จะไปดูแล
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ย เราเองก็พยายามที่จะบอกว่า
เรื่องแรงงานเนี่ยเราเองก็ไม่อยากให้มันติด
ไม่อยากให้มันมันแพร่กระจายแต่สิ่งที่ท่านดูที่ท่านทำ
ท่านมีส่วนหรือไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้
แต่ผมกล่าวว่าท่านมีส่วนรู้เห็น
ผมว่าท่านรู้จักเจ๊อนะท่านลองไปถามดู ว่าเขาทำยังไง
และเรื่องนี้ท่านจะบอกว่าจำนวนแรงงานคนต่างด้าวต่างเนี่ย
ผมรู้ว่ามันมีเท่าไหร่อย่างที่ผมพูดแต่ต้นครับท่านประธาน
มีประโยชน์ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์
กระบวนการ ลักลอบต่างยังเกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวัน
แต่ผมเองก็ไม่รู้จะหวังอะไรกับกับรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ผมไม่หวัง เพราะพูดไปแล้วท่านเองก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง
แรกท่านเข้ามาเนี่ยจริงนะครับท่านประธาน
ผมคาดหวังกับท่านสุชาตินะ ท่านเป็นคน เข้าใจเรื่องแรงงานมากที่สุด
แต่พอเข้ามาแล้วท่านกลายเป็นข้าราชการไปแล้ว
ท่านไม่ทำนโยบายเรื่องเหมือนกันเนี่ยเรื่องผู้ติดเชื้อเรื่องอะไรต่าง
ท่านไม่แยก ก่อนที่จะปิดต้องแยกเลยแยกคนติดเชื้อเท่าไหร่คนนู่นเท่าไหร่
เดี๋ยวท่านก็บอกว่าหมอไม่พอเตียงไม่พอไอ้นั่นรู้

ที่พรรคเพื่อไทยต้องอภิปรายท่านเพราะมันมาเกี่ยวพัน กับหน้าที่การงานท่าน
กับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์

แรงงานติดโควิดในจำนวนมาก

เพราะนั้นเรื่องแล้วเรื่องงบประมาณของของกระทรวงแรงงาน
ท่านจะบอกว่าเอ้ยงบประมาณผมน้อยไม่น้อยหรอกครับ
งบประมาณท่านจำนวนมากแต่ผมไปเห็นงบอันหนึ่งนะ
ดูสิครับงบทำนู่นทำนี่
ผมไปเห็นงบซื้อคอมพิวเตอร์ผมไม่เอกสารยังไม่ขึ้น
ทำไมท่านต้องซื้อคอมพิวเตอร์แปดร้อยห้าสิบล้าน

เคเงินประกันสังคมไม่ว่ากัน

ท่านก็ยืมใช้ได้ถ้าท่านจะทำ
เพราะท่านควบคุมดูแลตรงนี้อยู่
ท่านเป็นบอร์ดมีคนเป็นบอร์ดตรงนี้เยอะแยะ

เงินประกันสังคมเนี่ยสองล้านล้าน
มีบางคนบอกว่าโอ้ยประกันสังคมมีเงินขนาดนี้ทำไมมันเยอะ
เอาจริงเข้าถ้าครบวาระ
ถ้าวาระเขาหกสิบปีไม่มีงานทำไม่เยอะหรอกครับ
ภายใน สี่ห้า ปีเงินเท่านี้อาจจะไม่พอด้วยซ้ำไป
แต่ผมสงสัยว่าท่านเอาเงินไปทำอะไร

ทั้งทั้งที่ในภาวะอย่างนี้
คอมพิวเตอร์ไม่ควรทำเลย
ชีวิตคนกับคอมพิวเตอร์เอาอันไหนก่อน
ต้องเอามาลุยเรื่องนี้ให้หมด
แรงงานทำอะไรก็เอามาช่วยพี่น้องประชาชน

เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่า
ผมเองไม่ไว้วางใจท่าน
ทั้งผิดข้อกฎหมาย

คือดูแลพี่น้องประชาชน

โดยทั่วถึง
แต่วันนี้ แม้กระทั่งผู้ประกอบการ

ทั่วถึง ท่านออกคำสั่งสบค ให้หยุดกิจการ
ผมเห็นคำสั่งหนึ่งคนก่อสร้างคนนู่นคนนี้
แต่ท่านออกไม่ครบ แล้วพวกประมงอะพวกอื่นๆล่ะ
ผมก็เลยงงอ๋อมีหน้าล่ะ ท่านรัฐมนตรีสุชาติเนี่ย
ท่านทำก่อสร้างทำบ้านจัดสรร ท่านก็มีส่วนได้ตรงนี้ด้วย
คือทำน่ะไม่ว่า บางทีทำน่ะมันทำให้เยอะแยะ
แต่นี่ทั้งทำให้ทั้งทำเอา ผมไม่เห็นด้วยอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะเรียนท่านประธานว่า
ญัตติพรรคฝ่ายค้าน ที่นำเสนอนั้น
ต้องให้รัฐมนตรีตอบ ส่วนจะตอบอย่างไร
ผมเองก็พอทราบมาสองสามวัน ตอบไม่ตรงคำถามก็ไม่เป็นไร
เพราะผมอาจจะผิดก็ได้ที่ถามไม่ตรงคำตอบ
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องง่าย ท่านต้องตอบ
ผมข้องใจมากเพราะฉะนั้นเรียนท่านประธานว่า
ผมได้ใช้เวลามาพอสมควร ก็อยากจะบอกว่า
ผมไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีสุชาติ
และท่านนายกรัฐมนตรี ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสมคิดนะครับท่านเป็นคนรักษาเวลาดี